มาดูในโลกโซเชียลกันหน่อยคุณโรสลิน

ในโลกออนไลน์ก็ได้มีการโพสต์ข้อความในเรื่องนี้เยอะเลยค่ะ
นักกีฬาเองหรือว่าคนในแวดวงบันเทิง
เราไปไล่เรียงกันดูนะคะว่าแต่ละข้อความเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
เริ่มที่น้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันสาวทีมชาติไทย
หลังจบการแข่งขันน้องเมย์ได้โพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัว
ระบุข้อความว่าเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ
ถ้าทีมแบตไทยเจอจะเอาให้ตาย
ซึ่งก็มีบรรดาแฟนคลับเป็นกำลังใจให้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ส่วนปลื้มจิตถิ่นขาวหนึ่งในผู้เล่นเมื่อวานนี้
ขอบคุณสำหรับใบแดง
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาปลื้มจิตก็โพสต์อีกหนึ่งข้อความ
สร้างกำลังใจให้เพื่อนร่วมทีมค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าสู้ต่อไปและขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้
สำหรับความเคลื่อนไหวบน เฟซบุ๊ก โค้ชออส เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกร
หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็พบว่ามีการโพสต์ข้อความ
พูดถึงเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะโค้ชออสยืนยันว่า
ตัวเองและหน่องปลื้มจิตได้ทำหน้าที่อย่างถูกต้องที่สุดแล้ว
และเสียใจมากที่ไม่สามารถนำทีมให้ชนะได้
หลังจากนี้จะทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถพร้อมสร้างเกียรติยศศักดิ์ศรี
ความภูมิใจในความเป็นคนไทยให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
คนดังในวงการบันเทิงก็โพสต์ข้อความให้กำลังใจ
ตบสาวไทยกันอย่างเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
บอกว่าทุกคนทำดีที่สุดแล้วไว้สู้กันใหม่
แต่ส่วนตัวอยากไปยืนร้องไห้หน้ากรรมการค่ะ
หลายคนก็บอกว่าอารมณ์ค้างนะคะ อยากร้องไห้ตามนักกีฬาเลยนะคะ